สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
พี่ม้าต้องเสียงเล็ก

วันนี้ออกตัวไว้ก่อนถ้าเกิดคุยคุยไปแล้วไอก็ต้องขอโทษ
พอดีเป็นหลอดลมอักเสบ ไม่ติดไม่ติด นอกจากจะจูบปากกันเลย ไม่ติดค่ะพี่ไม่ติด ไม่ติด
เกิดจากอะไรคะอากาศเปลี่ยนแปลง ไม่ไม่ทราบ
ไม่ทราบนะแต่ไอตลอดเวลานี่เป็นมานานแล้วอาทิตย์หนึ่งแล้ว

ทางตำรวจเองมีหลักฐานนะครับจากมือถือแต่แรกเสียงคลิปของคุณครูปรีชานะฮะ
ทางลุงจรูนเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นนะครับ
ลุ้นระทึกกันนะฮะหวยระเวงสามสิบล้านนะครับ
คณะทำงานของตำรวจสอบสวนกลางนัดประชุม สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้
อาจเห็นพ้องนะฮะขออนุมัติหมายจับผู้ต้องหาเลยก็ได้

ตำรวจก็แบบว่าทำเหมือนปล่อยทีเซอร์
ถูกต้องขณะที่หลักฐานนะค่อยโผล่ผ่านสื่อนะฮะ
เป็นคลิปเสียงชุดใหม่ของชายหญิงสองคนคุยกัน
เชื่อว่าเป็นเสียงของแม่ค้าลอตเตอรี่โทรหาครูปรีชาถามว่าถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
ส่วนฝ่ายชายก็บอกว่าไม่ถูกเพราะ
เพราะตรงแค่เลขสามตัวท้ายส่วนสามตัวหน้าเนี่ยไม่ตรง
แต่แม่ค้าก็ยังขยันขยอนะฮะอ้างบอกว่ามีตั๋วต้นขั้วเนี่ยนะฮะต้นขั้วเนี่ยจนฝ่ายชายลังเล
เรื่องต้นนะฮะหลักฐานสำคัญชิ้นนี้อยู่ในมือตำรวจตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
เพราะขออนุญาตดึงข้อมูลมาจากโทรศัพท์มือถือของครูปรีชาเอง
ส่วนผู้บัญชาการปราบปรามนะฮะโต้ประเด็นถูกกล่าวหาว่า คมขู่คุกคามพยาน
ขณะที่ครูปีชาดูหงุดหงิดมากขึ้นนะครับพูดกับนักข่าวน้อยลง
บอกนะครับบอกว่าคลิปเสียงล่าสุดเนี่ยถ้ามีอะไรก็เข้าสู่กระบวนการศาลไปเลย
ไม่ต้องมาปล่อยมอมเมาประชาชน ขณะที่ทางลุงจรูนนะบอกว่าสบายใจมากขึ้นนะฮะ
คุณลุงจรูนแกบอกว่าอย่าไปเรียกแกว่าหมวดแล้วนะ

เหมือนกับ ไม่ค่อยได้รับความยุติธรรม

จากกระบวนการสอบสวน

ความคืบหน้านะฮะจากกองปราบปราบปรามนะครับ
นายปีชาไคร่ครวนโรงเรียนเทพมงคลรังศรีจังหวัดเมืองกาญเนี่ยเมือง
แล้วก็รู้อยู่แล้วนะเป็นครูกับเป็นตำรวจสองคน

และเตรียมให้ร้อยตำรวจโทจรูลมารับทราบข้อหาย

อันนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นมาก่อนจึง
ตอนนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนู่นนี่นี่

มีให้มีการโอนคดีจากกองบังคับการปราบปราม

อยู่ในระหว่างการล่าส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่พิสูจน์ทราบ
พร้อมจะสรุปว่าจะออกหมายจับใครมาดำเนินคดีตามที่เสนอข่าวไปนั้น

เราก็ตื่นเต้นเหมือนดูละครตลอดเวลาว่ามันจะออกมาเป็นอะไรนะฮะ
ความคืบหน้าจากกองบังคับการปราบปรามบกปเนี่ยนะฮะเมื่อ
เมื่อวันที่สิบแปดตอนบ่ายสอง
กล่าวถึงการคืบหน้าว่าขณะนี้ชุดสอบสวนกำลังรวบรวมรายละเอียดทั้งหมด

สอบสวนพยานทั้งฝ่ายตำรวจทั้งฝั่งนายปีชารวมทั้งพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

ท่านก็บอกว่าจะมาเป็นประธานการประชุมที่กองปราบปราม

ว่าจะมีความคืบหน้าชัดเจนมากขึ้น

ว่าสลากนี้จะเป็นของใครขึ้นอยู่กับหลักฐาน

มันถึงไหนไหม จะบอกอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะ
ยาวมาก สามหน้า เพราะอะไรรู้ป่ะ เรื่องนี้เนี่ยนะ
ครั้งแรกเลยที่เขาคุยเขามาคุยกับผมเอง
คุณคุณปริชาครูเลย
ลุงจรู นเนี่ยมาคุยกับผมวันที่ห้าธันวา จรูนตำรวจ
เป็นคนแรกที่เขามาคุยกับผมเลยคนแรกครั้งแรกเลยแต่ปีที่แล้ว

พอคุยเสร็จปุ๊บนะฮะวันรุ่งขึ้นผมเอาครูปรีชากับทางลุงจรูนเนี่ย
มาเจอกันวันที่หกธันวาคม
ลองคิดดูดิฮะสามเดือนแล้วเนี่ย

จะบ้าเหรอ ก็นี่ไงเนี่ย มันเกิด
คือก่อนหน้านี้พยานคือมีต้องโอ้โหเป็นสิบปากเลยอะทางฝ่ายครูอะ
อะไรนักหนาขนาดเรื่องเรื่องอีเปรี้ยวฆ่าคนอะ ยังจบเร็ว
คุยกันว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคุณหนุ่มบอกไปแล้วเนี่ยนะคะว่าผู้ชายบอกว่าไม่ไม่ใช่นะถูกแค่สามตัวผู้หญิงบอกไม่มีต้นขั้วมันบอกอย่างนี้แล้วก็คราวนี้เสียงของผู้ชายก็เริ่มเปลี่ยนไปแต่ตอน

อ้าวฝ่ายหญิงก็ขยันขยอจนเสียงเริ่มไม่แน่ใจ

ก็ทำอะไรก็ต้องระวังกันสักนิดนึงนะครับ

อันนี้มันจะเป็นหลักฐานใหญ่ต่อไปใช่ไหม

ผมว่ามันไม่น่าจะใช้อะไรได้มากมายในชั้นศาล ไม่ได้
ไม่ได้เจาะประเด็นไปว่าใช่ไม่ใช่ไง
ก็คือขอกลับไปดูก่อนเพราะตัวเองไม่แน่ใจซึ่งก็เป็นไปได้ คือจริง ๆ แล้วไอ้แค่ตรงเนี้ยมันก็เขาก็สามารถ
แก้ต่างเขาได้นะในมุม เขา ก็นั่นไงแล้ว ถึง มีหลักฐานเกิดขึ้นรายวัน
หลุดมาจากไหนหลุดมาได้ยังไงแล้วเรื่องที่มันเรื่องเนี้ยเขาเคย
ยอมรับอยู่แล้วว่าเคยโดนสอบไปแล้ว เมื่อเดือนธันวาไอ้คลิปนี้เคยถูกสอบไปแล้วครูปรีชาเนี่ยแล้วอยู่ดีมาโผล่ตรงเนี้ยโผล่มาได้
ยังไง เออใครปล่อย มา ใครปล่อย คือ ตำรวจเอาโทรศัพท์ไปเช็คนานแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เช็คหรือไม่เช็คไม่รู้ ขบวนการปล่อย มันมีขบวนการ
ก็ คือก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงออกมาตอนนี้ เพื่ออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง ของ แบบเนี้ยอ่า ก็มันมาสูงแล้ว ไงมันตกไม่ได้แล้ว คุณ ใส่ ไข่ไม่ลำบากเหมือนกันนะเรื่อง ฮะ เออลำบาก

จากคดีของนายเปรมชัยกรรณสูตรประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด
ยังเป็นที่สนใจของประชาชนอยู่นะฮะตอนนี้อยู่ในหน้าหนึ่งไทยรัฐด้วยนะฮะ

ปึง คือว่า นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร ไหวไหม มันจะ
ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดพญาเสือกลุ่มอุทยานแห่งชาติ
สัตว์ป่าและพันธุ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เปิดเผยว่าหลังจากเข้าไปเก็บหลักฐานในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ก็พบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น
คณะของนายเปรมชัยเข้าป่าอย่างย่ามใจ

แต่ป่าทุ่งใหญ่นั้นมีประวัติและเรื่องราวความลึกลับในศาสตร์ของความศรัทธา
ความรักและความหวงแหนที่คนบางกลุ่มอาจจะมองไม่เห็น

วันที่สามกุมภาช่วงเวลาประมาณบ่ายสาม
กลุ่มของนายเปรมชัยนั้นเข้ามาถึงที่ทำการ
ก็ขออนุญาตที่ติดต่อมาเนี่ยขออนุญาตแล้วก็ผ่านตามธรรมเนียม
เจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้เข้าไปตามปกติ ตามที่รับการร้องขอ
จึงไม่ได้สงสัยในพฤติการกลุ่มนี้แต่อย่างใด
เพราะก็มีมากมายหลายร้อยหลายพันคนที่ขออนุญาตเข้ามา

เพราะอย่างที่ชื่อของเขตก็บอกอยู่แล้วว่ารักษาพันธ์สัตว์ป่า
ใครจะมาขอไปล่าสัตว์ล่ะอันนี้ดิฉันเติมเองนะฮะ
ด้วยความปรารถนาดีเจ้าหน้าที่ก็
ที่มีต่อนายเปรมชัยก็ไม่อาจทราบได้เลยว่า
คณะนี้ได้เตรียมอุปกรณ์มาดังนี้นะคะ
ชุดเครื่องครัวเครื่องล่าสัตว์ประกอบด้วยปืนสามกระบอกมีดหกเล่ม

กระทะและเครื่องแกงเพื่อไปหาวัตถุดิบเอาข้างหน้า
ซึ่งก็คือน้องเสือดำนั่นเอง
ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็หวังว่านายเปรมชัยจะเข้าไปศึกษาธรรมชาตินั้น

คณะของนายเปรมชัยเดินทางเข้าไปพอรับตาเจ้าหน้าที่
ก็เอาเลยนะคะยิงสัตว์ป่าเลยเอาอาวุธออกมาหนึ่ง

และสัตว์ป่าตัวแรกที่ถูกยิงนั่นก็คือไก่ฟ้าหลังเทา

ก่อนจะเดินทางต่อไปถึงกิโลเมตรที่๒๒
ซึ่งอีกแปดกิโลก็จะถึงแคมป์มหาราช

และก็ยิงเสือดำตาย
หัวหน้าชุดพญาเสือเก่าอีกว่าลูกน้องของนายเปรมชัย

ห้วยแห้งในร่องลึกเพื่อจะได้หลบสายตาคนได้

แม้กระทั่งกระดูกข้อต่อแต่ละข้อ

นี่เขาเลาะอย่างนี้นะเธอเขาเอาส่วนเนื้อ

เกือบจะไม่ใช้มีดสับกระดูกคือซ่ออย่างชำนาญมาก
และดึงเอาเครื่องในออกมากองไว้ใกล้จุดชำแหละ
และนำเกลือไอ้สี่ถุงนั้นนำมาคลุกหนังเสือที่ชำแหละแล้ว

จึงไปนั่งอุจจาระที่หน้า
รถตัวเองละเอียดมากนะฮะ
ส่วนเนื้อขาขวาของเสือดำถูกเลาะออกจากกระดูกมาย่างกิน

หางเสือดำถ้าหากชอบชอบแบบต้มยำก็ได้

ทั้งนี้กลุ่มพันธุ์นี้ไม่ได้มาเพื่อกินหางหรือเนื้อเสือดำเท่านั้น
เป้าหมายคือมากินตัวเดียวอันเดียว

เขาบอกว่ามันโป๊ะ

และขาหลังส่วนเนื้อไก่ฟ้าหลังเทา

มาเป็นเมนูในมื้อเย็นของวันที่๓

ซึ่งทางหัวหน้าชุดพญาเสือนี้ก็จะส่ง
บันทึกนี้ไปประกอบสำนวนในการสอบสวน

รู้ไหมว่าเขามีการเอ่อ

ถูกไหมฮะแล้วที่สำคัญที่สุดคือ

ไม่นึกว่ายังมีคนชอบล่าสัตว์คือเราคิดว่ามันไม่เป็นที่นิยมแล้ว
คือคนชอบล่าสัตว์ก็น่าจะไปที่ป่าที่เขาอนุญาตคือในต่างประเทศ
แล้วเสือตัวนี้มันเชื่องนะเขาบอก มันเชื่องมันนั่งอยู่ตรงโขดหินอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่
ตากแดดชอบมาอาบแดดแล้วก็มีตัวเมียด้วยตัวเมียก็หายไป
นี่ตัวผู้ ตัวไม่ใหญ่นะ ตัวจี๊ดเดียวตัวเสือดำมันคือเสือดาวที่ที่ผิวมันผิดปกติเลยกัน
จะกินแมวหรือเปล่า ยอพระกิน

นี่ผมบอกให้นะ ช่วงหน้านะผมอยากให้ทีมงานไปหาเรื่องนี้มาหน่อย ว่าว่า
ป้าใช้ขวานฟันรถที่ขวางหน้าบ้าน อ๋อเออ ดูอยู่ ฉันดูอยู่ คุยไม่

ช่วงหน้ามาคุยเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องเซเว่นก่อน แหม่เซเว่นอีเลฟเว่นนี่
แบบว่าทำเป็นแบบธนาคารแล้วนะคะ
ต้องขอบอกนี่ประหลัดกระทรวงการคลังนะฮะ

ได้ตอบข้อสาระเป๋าไหม
ฝากเงินได้ถอนได้ไงพี่ยังไง
กรณีที่มีข่าวออกมาว่าธนาคารแห่งชาติ
ได้ออกใบอนุญาตให้บริษัทร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย

รับบริการฝากแล้วก็ถอนเงินสดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

กระทรวงการคลังเห็นด้วยกับแนวทางดังกล่าว
แล้วก็เพื่อที่จะเป็นทางเลือกให้กับผู้ที่รับฝากถอนเงิน
เพราะว่าปัจจุบันนี้ประชาชนถอนเงินฝากเงินนี้

ในวิธีการปื๊ดไปอย่างนี้นะ
ทั้งนี้แนวทางดังกล่าวก็จะเป็นทางเลือกกับประชาชน
ได้เข้าถึงการบริการทางการเงิน
เนื่องจากทางธนาคาร แห่งประเทศไทยเนี่ย
กำหนดให้บริษัทเอกชนที่เป็นตัวแทนการให้บริการทางการเงิน
ต้องมีคุณสมบัติในหลายด้าน
ทั้งจำนวนเงินทุนตั้งสำรองดำเนินธุรกิจจำนวน
จำนวนสาขาแล้วก็บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ซึ่งมีข้อกำหนดตามหลักธรรมภิบาลเนี่ยนะคะ
ข้อกำหนดพิจารณาอย่างรัฐกลุ่มมาก
ตามมาตรฐานของธนาคารประเทศไทย
ซึ่งหากเอกชนรายใดไม่พร้อมที่จะดำเนินการก็ไม่ได้
เนื่องจากเป็นบริการทางการเงิน
อำนวยความสะดวกบริการทางการเงินให้กับประชาชน
เพื่อที่จะให้เกิดเงินทุนหมุนเวียนในระบบมากขึ้น
ขณะที่แบงค์รัฐหรือว่าธนาคารอื่นก็ต้องปรับตัวเนี่ย
รองรับในยุคไทยแลนด์ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ

ชุกรสิริโยธินนะคะรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยนี่นะคะ

ขอชี้แจงว่าไม่ได้อนุญาตให้เอกชนมา
ขอใบอนุญาตทำธุรกิจธนาคารพาณิชย์ใหม่
และยังไม่มีนโยบายในเรื่องนี้อย่างไรก็ตาม

กฎเกณฑ์เกี่ยวกับช่องทางการให้บริการของธนาคารพาณิชย

ได้รับบริการทางการเงินได้สะดวกขึ้น
และทั่วถึงมากกว่าเดิม
โดยเปิดกว้างให้ได้ทั้งนิติบุคคลและก็บุคคลที่มีคุณสมบัติ
ตามที่ธนาคารประเทศไทยกำหนด
แล้วก็ธนาคารพาณิชย์จะต้องจัดให้มีระบบควบคุม
แล้วก็บริหารความเสี่ยงสำหรับธุรกรรม
เพียงแค่เข้าใจแล้วใช่ไหมว่ายังไม่ได้อนุมัติ
แต่ก็ดูจากดูจากคุณสมบัติแล้วน่าจะ จะมีใครจะสามารถ ก็น่าจะใช่ไหม คือตอนนี้
เขามองกันเป็นขอขอแล้วก็เขามองกันเป็นสองกลุ่มนะสองแนวทาง
ถูกไหมเขามองกลุ่มนึงเขาก็มองว่าเออก็ดีเนอะมันก็ง่ายมันก็สะดวก
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งเขาบอกว่าแล้วมันไว้ใจได้ไหม

มันก็คือทรัพย์ของแบงค์เป็นทรัพย์เป็นทรัพย์เป็นทรัพย์
เพราะเธออย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยวิธีการจ่ายอะไรต่ออะไรต่างนานาไม่ว่าจะค่าน้ำค่าไฟ
แล้วก็ไปใส่เซเว่นอยู่แล้ว ค่านี้ก็เซเว่นหมดทุกอย่างก็ไว้ใจได้มาตลอดเวลา
ดังนั้นเนี่ยเขาก็ทำเขาทำได้ถึงขนาดนี้
ขายตั้งแต่กล้วยปิ้งยันแบบว่าขายไอ้พวกเงินทองที่แบบว่า
แล้วเรื่องแบงค์นี่ทำไมล่ะคะ

เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า หรือมีเครื่องเครื่องอย่างเดียว
หรือจะผ่านจากพนักงาน

นี่นะถามดังนั้น พนักงานเซเว่นเนี่ยเขายังแบบว่าเป็นพนักงานเซเว่น
เขาก็ยังรับค่าไฟค่าน้ำเป็น
ต่อบัตรทางด่วน
เออแต่อันนี้มัน อันนี้ฝากไง เอาเงินไปฝากไง สาขาต่างจังหวัดเปรียวๆอะ

มาฟังป้าเรื่องมาคุยเรื่องป้าฟันรถหน่อย

ไม่ดูดิดูคลิปจนจบ
ก่อนพูดคุยกันเรามีคลิปนี้มาให้ดู

เราอย่าไปไอ้นี่ให้เขาทำ โอ๊ยสงสาร เจ้าของจังเลย แล้วหลุดออกหมดแล้วไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว

ไม่ใช่ว่าคุณป้าเนี่ยเขาซื้อรถมา

คือเรื่องของเรื่องจะรถกระบะคันเมื่อกี้เนี่ยไป

เป็นหมู่บ้านสงบดีจนถ้ามีมี

นางก็ออกมาไงออกจากนอกบ้านปุ๊บปรากฏเจอ

ขวานอันหนึ่งแล้วก็เป็นไม้เหล็กอันหนึ่ง
ตีเนี่ยถ้าเละรอบคันเลย

คือเหตุเกิดเมื่อวันนี้นี่เองถูกไหม

คือบ้านนี้นะฮะคุณป้าคนที่ทุบรถ
เขาเนี่ยที่ทุบรถคนที่จอดขวางอยู่เนี่ย

แล้วก็ออกมาไม่ได้เพราะมีรถจอดอย่างนี้ใส่เกียร์ไว้อย่างนี้
เรียกรถพยาบาลมาก็ไม่ทันแล้ว

คุณป้าก็ฟ้องเลยสีสีน้ำเงินสีน้ำเงิน

คือหมายสารที่ถ่ายไว้ใหญ่ให้เห็นว่า

เพราะว่าได้รับการคุ้มครองว่าห้ามจอดรถบริเวณหน้าบ้านหลังนี้
มีเป็นซ้ำหลายอันเลยนะ

พวกพวกพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นเพราะว่าป้ายมันใหญ่มาก
ครับเนี่ยนะฮะ แต่วันนี้เนี่ยมีคนจอดแล้วก็ใส่เกียร์ไว้อย่างสนิทแนบแน่นนางก็คือ
เรียกว่ามี มีความในใจอยู่แล้ว ก็คงโมโห
คุณพ่อเสียไปเพราะเรื่องอย่างนี้

ทางเจ้าของรถเองก็ได้มีการไปแจ้งความ
ลงบันทึกประจำวันหรือไปดำเนินคดีสักอย่างเนี่ยนะครับ
นางก็บอกว่านางจอดรถไม่ถึงสิบนาทีเลย

ไม่ถึงสิบนาทีเลยแล้วก็ลงไปซื้อของ

แล้วก็อย่างหนึ่งคือคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านล้าง

แต่ดูจากคลิปที่แม่ค้าฝั่งตรงข้ามถ่ายนี่เกินสิบนะ

ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณคุณป้านิดนึง

อยากจะฝากถามด้วยว่าทำไมไม่ตีให้แตกกว่านี้

กระจกบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้

ผมเองไปส่งคุณพ่อเข้าโรงพยาบาล
แล้วคุณพ่อเนี่ยไปวางยานอนหลับ
แล้วก็ทำเขาเรียกอะไรบอลลูน

ผมเองก็ยังฝังใจอยู่เลยว่า

ผมก็ไม่กล้าที่จะพาคนนั้นไปหาหมอนะเพราะแม่

แม่ก็ตายที่โรงพยาบาลเหมือนกัน
ส่วนพ่อพาพ่อไปหาหมอก็ตายที่โรงพยาบาลเหมือนกัน

คือผมฝังใจว่าถ้าผมพาใครไปโรงพยาบาล

ผมนั่งรอทีไรไปทุกที

บางทีไม่เลือกที่จะไม่ไปได้ก็ไม่ไป มันเป็นความฝังใจ เป็นความสะเทือนใจ
อย่างป้าคนนี้ผมก็เข้าใจในมุมเขานะว่า

จะเอารถออกมารถพยาบาล
จะไปโรงพยาบาลปรากฏเจอรถคันขวางหน้าบ้าน
ไปไม่ได้จนพ่อตายเนี่ย

เขาก็อาจจะมีอารมณ์หรือความรู้สึกเก่าเกิดขึ้น

อันหนึ่งคือจอดขวางทางเข้าออกมันก็ผิดกฎ

ทุบไปเถอะคงได้

อย่างน้อยก็แบบเออเขาจะได้รู้ว่าต่อไปเนี้ยจะไม่มีใครกล้ามาจอดหน้าบ้านป้าอีก

ถูกไหมครับเพราะถึงจะได้เงินไปทำสีรถ
แต่รถก็ถูกทุบไปแล้ว
ใช่ไหมก็ดีแล้วคือจะได้ไม่ต้องมีใครมาจอดอีก
เพราะแถวนั้นเห็นได้ข่าวว่าจอดกันแบบโอ้โห ใช่
อะไรที่มีตลาดคือจะห้ามยาก
ไม่มีสำนึกกันเนอะ

มีคนส่งเข้ามาบอกว่า คุณแม่เป็นอัลไซเมอร์ ว่า
แต่จำได้คือจำผมกับมดดำได้สองคน

คืออันนี้คือคือเขา เขาเ ป็นความประทับใจ นะ อ่าฮะ คือ ที่แต่ ที่จำได้คือเกลียดผมหรือเปล่า ส่งมา บอกด้วย จำ แบบไหน ส่งมาบอกอีกที่จำแบบไหนดีหรือไม่ดี นะ อะโอ เค ความประทับใจ จำลูกก็ไม่ได้ จำ ดีไงใช่ ใช่ จำอะไรที่มัน เร็วๆอะจำได้ใช่จำอะไร เร็วๆจำที่มันเร็วจำแบบไหนจำ แบบจำอะไรที่มัน เร็วๆเออ อา มาดินฟ้าอากาศกันบ้าง
นะคะแม่ต้องบอกว่ามันแปรปรวนอะไรกันขนาดนี้ทีเดียวอีสานตะวันออกแล้วก็กลางรวมทั้ง กรุงเทพ แล้วก็ปริมณฑลอากาศร้อนมาก

รวมถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน
โดยมีฝนฟ้าขนองบางแห่ง

ส่วนภาคใต้นั้นก็มีฝนเพิ่มขึ้นอีกแล้ว

ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง

อันหนึ่งช่วงวันที่

บริเวณประเทศไทยก็จะมีฝนฟ้าขนอง

หลังจากนั้นก็จะมีอุณหภูมิลดลง

ก็จะมีลมแรงโดยจะเริ่ม
จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน

สำหรับกรุงเทพมหานครที่เราอยู่กันนี้นะคะ

จะมีโอกาสที่สูง
ในเรื่องของการมีฝนฟ้าขนอง
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง

ประเทศไทยตอนบนแล้วก็ประเทศจีนใต้ค่ะ
ประกอบกับมรสุมตะวันออกเชียงเหนือ

จะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีฝนตกหนักบางแห่ง

มีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง

กระแสลมฝ่ายตะวันออกเนี่ยนะคะ
ก็พัดนำความชื้นจากประเทศจีนใต้เนี่ย

ปกคลุมบริเวณประเทศไทย

ก็ยังสามารถไปสัมผัสได้นะ

ก็แรงกดอากาศไงของมันแผ่มาจากจีน

แต่ไม่ตกแต่ว่าเกษตรตกหนักอ่าถูก

อย่าไปตีรถเขานะเออนะ
ร้านคือไม่ได้ มันชิดขนาดนั้น
เมื่อก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีข่าวไปเองที่หมอคนหนึ่ง
ทะเลาะกับใครไม่รู้คนหนึ่งผู้ชายที่เป็นตุ๊ดหน่อย
แล้วหมอบอกว่านี่เป็นเป็นส่วนพื้นที่ส่วนบุคคลนะเพราะมันถอยเลย
เสาไฟฟ้ามาคือก็ต้องนับเป็นพื้นที่ของทางนั้นก็ด่าอยู่เลยไม่ใช่คุณหมอยัง
สุดท้ายเงิบไงเป็นที่ของคุณหมอจริง
จะบอกให้เดี๋ยวนี้นะถนนนี้นะมาเฟียกลุ่มทั้งนั้น
เมื่อวานเนี่ยนะฉันไปจอด จอดจะไปทานข้าวนะ
ก็จะเป็นริมถนนอย่างนี้มันสามารถจอดได้ใช่ไหมตอนกลางคืน
เขาก็ให้จอดอยู่แล้วไงเสร็จแล้วมีนะจ๊ะเดินเดินมา
แบบว่าใครใครทะเบียนรถนี่อ้าวรถฉันเนี่ยกับคนที่นั่งมาด้วยกันใช่ไหมกับกับ
กับคนที่อยู่ในในโต๊ะด้วยกันก็บอกอ้าวรถฉันเหมือนกัน
ก็ไปบอกเพราะอะไร อ๋อเขาจะเอารถมาล้าง
แต่จริง กรุณาช่วยถอยออก เก่งนะยะ เมื่อกี้เนี้ยป้า
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลยแล้วก็ขวานฟันเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
เธอไม่รู้บ้างเลย เออ
ช่วงหน้าค่ะก๊อฟกับขวัญยังไม่จบ

เขาก็มีข่าวในเน็ตโอ้ยมึงนี่ไวจริงเชียวเรื่องอย่างนี้

ก็บอกว่าเป็นกระแสข่าวที่น่าตกใจไม่น้อยหลังจากมีโลกออนไลน์บางส่วนนะครับ
เกิดการทะเลาะกันในห้องแต่งตัวหลังเวทีการแสดงคอนเสิร์ตแบ่งข้างกันด้วย
ออแกไนซ์งานวันนั้นก็เห็น มันไม่ได้อยู่ตั้งแต่ตอนต้นครับ มันไปถึงมันไปถึงตอนที่วุ่นวายแล้ว
แบ่งฝั่งดะใส่กันฉอหอเลยคละกันไปครับมีมีซัดจังด้วยมีเชอปางและ
ข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงไม่มีทางเป็นไปได้
และนอกจากนั้นยังแจ้งเพิ่มเติมด้วยเสียงจริงจังว่าตลอดระยะเวลาที่น้องๆ สิบหก คน
มาโชว์กันสามวันบริเวณหลังเวทีนี้นะฮะ
ในห้องแต่งตัวทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองนั่งแต่งหน้าปกติ
ข่าวลือที่ออกมานับว่าไม่หวังดีเลย

ทั้งสองคนนี้ตอนนี้ก็ห้าเดือนกว่าแล้ว

ซึ่งเด็กก็จะชอบแล้วก็กินกันเก่ง
หน้าตารู้มากเลยอะหน้าฝรั่งเนี่ย

คืออย่างนี้ค่ะหมอนี่เป็นคนบอกเองนะคะว่าให้ลูกกินเนี่ยตอนหกเดือนเนี่ยพัฒนาการของลูกเนี่ยมันจะช้า ก็คือหมาย อืม
ถึงว่ากระเพาะลำไส้อะไรเนี่ยมันก็จะทำงานช้า
ถูกไหมนั้นปรึกษาหมอทุกขั้นตอนแน่นอนค่ะ
ก็ดูเด็กเนี่ยก็ให้ก็มีความสุข
ฉันจะดราม่าอะไรกันไปทำไมไม่เป็นไรเลย
จริงเด็กมันกินก็โอเคกินได้
เพราะจะกินนมไปจนอย่างเดียวไปจนสิบเดือนไม่ได้
ไอ้ปริมอะลูกเบ้นยังดูดนมแม่อยู่เลย
ไอ้นี่ด้วยเป่าอะใช่ยังมีนมก็ให้กินนมแม่หมด

ก๊อฟอะไรนะ แม่แม่แม่แม่ขวัญแม่ขวัญ
เดี๋ยวมาแม่ตุ๊กปลาใสออกมาปลาใสแล้ว
ปลาใส ใช้ เขาไม่ได้หาเสียง เดี๋ยวมา อะไรวะ อ้าว

มา แม่ก๊อฟเปิดใจพูดถึงขวัญที่อ้างให้ท้องก่อนแต่งนะครับ
เก็บตัวเงียบมานานตุ๊กปลาใสคุณแม่นะฮะ อ๋อเขาชื่อปลาใสคุณแม่เขาไม่ได้ออกมาปลาใส คุณแม่ยังแจ่มของก๊อฟนะครับ
ใช้ความนิ่งเสื่อมความเคลื่อนไหวหลังที่โดนขวัญเนี่ยนะฮะ
ซัดแรงนะฮะเรื่องอ้างให้ท้องก่อนแต่งให้ใส่แหวนเพชรปลอมไปก่อนไปงานแต่งไปก่อนแต่งที่แต่งงาน
หลังจากนั้นก็เรียกว่าชาวโซเชียลบางกลุ่มก็ออกมาว่าเหมือนกัน
ล่าสุดนะฮะนักข่าวก็มีการไปพูดคุยนะครับถามถึงกรณีที่ขวัญเนี่ย
กล่าวพาดพิงถึงคุณแม่เรื่องปล่อยท้องก่อนแต่งและเรื่องราวต่างที่ผ่านมานะครับ
แม่ก็นิ่งคิดไปนิดนึงแล้วก็บอกว่าเหมือนมันแบบว่าทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปใช่ไหม
เหมือนกับว่าแล้วแต่ใครจะคิดแล้วแต่ใครจะสบายใจกันกับการคิดแบบไหนใช่ไหม
แม่เองก็ปฏิบัติธรรมไปดีกว่าให้ไปคิดเอาเองแล้วกัน
เราคิดว่ามันจบไปแล้วให้มันจบไปดีกว่าไม่ต้องมานั่งทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันอีก
อย่างนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องอะไรกันอีกด้วยกันทั้งสิ้น
ตอนนี้อยากให้ทุกฝ่ายสบายใจเพราะต่างฝ่ายต่างบอบช้ำกันมามากแล้ว
แล้วก็มีน้ำเสียงเศร้าเอาเป็นว่ามันจบไปแล้ว
เราก็อยู่ของเราในจุดที่เราเป็นยิ้มเล็กน้อยอืม
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะดีค่ะคุณแม่ก็พูดดี
เขาก็พูดดีนะ เข้าใจกันแล้วนะ ดี จบดี
ทุกคนก็เจ็บช้ำมามากแล้ว แน่นอนเข้าใจนะ
อินบูโดกันนี่ดีกว่าก็เขาออกมาโพสต์ในโลกโซเชียลนะคะว่ามีนักร้องคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
ที่เข้ามาร่วมแจมเนี่ยพูดถึงพฤติกรรมสุดยี้ของนักร้องชื่อดังคนนี้เลยทีเดียวนะคะ
ทำเอาหลายคนเนี่ยก็แบบว่าคาดเดาว่าจะเป็นนักร้องคนนี้หรือเปล่า
หลายเสียงนี่นะคะก็มั่นใจว่าอินต้องหมายถึงหนุ่มเป๊กผลิตโชค

ก็นั่นน่ะสิทำไมก็ไม่รู้นะ

สาวอินพอรู้อย่างนั้นก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ได้หมายถึงหนุ่มเป๊กผลิตโชธ
นี่ก็เป็นลูกศิษย์ของอินนะตั้งแต่ม๕
เป๊กเนี่ยนะเป็นเด็กดีกระตันยูแล้วก็เก่งมากด้วย
ถึงวันที่เป๊กดังเนี่ยเป็นที่รักของคนทั่วประเทศเนี่ย
ฝากรักเป๊กให้นานเชียร์นางเยอะ
ผลิตลูกศิษย์อินนะคะ
เป๊กผลิตโชคเป็นลูกศิษย์ของอินนะคะ
ฝากนางด้วยนางเป็นคนดีกระตันยูเก่ง
แล้วก็มีวันนี้เป๊กอะไรนะ
ถึงวันของเป๊กสักทีนะฮะก็เหล่าบรรดา
แฟนคลับก็โล่งใจเป๊กเองก็โล่งใจ
แต่จริงแล้วเนี่ยนะฉันว่าน่าจะมีคนหนึ่งเนี่ยนะ
ที่อินเนี่ยพูดถึงเพราะว่านักร้องคนนี้เนี่ยนะ
โดนพูดถึงแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
จาก จาก
จากนักร้องด้วยกันกับจากพิธีกรด้วย
ถึงพฤติกรรมของนักร้องคนนี้

มีนักร้องเนี่ยนะพูดถึงนักร้องนิสัยไม่ดีคนนี้บ่อยมากกับ
กับพิธีกรเนี่ยนะก็พูดถึงนักร้องคนนี้ในพฤติกรรมที่ไม่ดีอย่างนี้นะ

เขาเพิ่งออกมาพูดเหมือนกันไง ออกคนละคนกับที่เอกกี้ออกมาพูดนะอันนี้เขาพูดเหมือนวงนะเอกกี้กับ

เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน

จะเมาแล้วไม่รู้ โอ้โห เนี่ย
จะรู้ปะล่ะ ที่มัน

พี่อย่าไปเขียนสุเทพวงคำแหงเขานะ

เดี๋ยวก่อน เด็ก เด็กผู้ใหญ่ อะไรกัน อะไร

ชื่อไม่ได้ดูสิอยู่มันลืมชื่อไปได้ยังไง

ก็เลยลืมชื่อผู้ชายคนนี้ไปเลยอะ ใครกัน ที่ว่าเขาพูดถึงเนี่ยเหรอ กล้องรู้ไหมกล้องรู้ป่ะ

ก่อนนะยังไม่หมดเวลาเอางี้ดีกว่าง่ายนะ

เพราะว่าเปิดอันนี้ให้ดูดีกว่าง่ายที่สุดเลยอะ

เวลาหมดแล้วยังไม่หมดยังไม่ขึ้นมาล่ะมันช้า
เร็วไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลาไว้ก่อนลาไว้ก่อนทันก็ทัน ยังไม่ยังไม่ลา ทำไมฉันลืมชื่อเขาไปได้ยังไงอะฉันอยากฉันโมโหจังเลยอะเดี๋ยว

ทำไมฉันลืมชื่อไปได้ยังไง ไอ้นี่ไง รู้แล้วใช่ไหมอะ อ๋อโอเค อ๋อรู้แล้วแล้วมาแล้วรู้แล้ว อะพี่เขียนจำไม่ได้เร็วเร็วพี่เขียนเร็ว เร็วหมดเวลาแล้ว พรุ่งนี้มาบอก พี่จำไม่ได้ พี่จำชื่อไม่ได้อะ พี่